ข่าวที่ผ่านมานะครับเราพูดถึงบุญเข้าสากเยอะมากนะครับ
แล้วก็พูดถึงโควิดสิบเก้าเยอะมาก
คือเขาโยงสายสินฮะโยงสายสินจากวัดไปเลยนะยา
ยาวยาวผ่านมาบ้านประชาชนต่าง

ชาวบ้านเมืองหงษ์ตำบลเมืองหงษ์อำเภอจตุรพักษ์พิมาร
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นหมู่บ้านหนึ่งนะครับ
ที่มีการทำบุญเข้าสากเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงรับไปแล้วนะครับ
แล้วก็เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับสัตว์นรกหรือว่าเปรตนะฮะ
โดยนิยมทำในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบนะฮะ
เป็นประจำทุกปีของประเพณีสิบสองเดือนหรือว่าฮีดสิบสอง
มาจากคำว่าจารีตนะครับหรือฮีตสิบสองคือจารีตประเพณีสิบสองเดือนของชาวอีสานนั่นเองนะครับ
ชาวบ้านเนี่ยจะเตรียมอาหารชนิดต่างไว้มีอะไรบ้าง
ข้าวเนื้อปลาข้าวเม่าข้าวพองข้าวตอกขนมแล้วก็อาหารขาวหวานอื่น
ตลอดจนผลไม้ต่างไว้สำหรับทำบุญ
เมื่อถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบนะครับตอนเช้านะครับ
ชาวบ้านจะนำอาหารขาวหวานต่างไปทำบุญตักบาทที่วัดโดยพร้อมเพลียงกัน
แล้วก็ถวายทานอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติมิตรผู้ล่วงลับไปแล้ว
แต่ด้วยอย่างที่เราทราบกันครับสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า
ประเพณีบุญข้าวสากเนี่ยปีนี้ ทุกคนทำหน้าบ้านตัวนี่นี่นี่นี่มานั่งปูสาดปูเสือกันนะนะครับ
เอาของที่เราจะทำบุญเนี่ยมาวางเอาไว้นะฮะผู้นำชุมชนก็จะโยงสายสิญจน์จากวัดมาเลย
มาบ้านหลังนี้มาบ้านหลังนี้มาบ้านหลังนี้นะครับ
เพื่อเป็นสายบุญจากข้าวของที่เตรียมไว้แล้วก็ทำพิธีตามขั้นตอนเดิมนะครับ